ข่มขืนลูกสาวตั้งแต่มหนึ่งจนถึงอายุยี่สิบปี

ทางแม่ของเด็กออกมาโต้กลับอดีตสามีทันทีนะครับ
ยืนยันว่าลูกไม่ได้สมยอม
และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองชุมพรจับกลุ่มนายพรอายุ สี่สิบสาม ปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคมขืนกระทำชำราวลูกสาวตัวเอง
ตั้งแต่ลูกเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งจนตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็ลูกสาวเคยตั้งท้องถึง๒ครั้ง
แล้วก็ถูกพาตัวไปทำแท้งเนี่ยนะครับ

ก็คืออดีตภรรยาของนายพร
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงวัย ยี่สิบ ปีนั่นเองครับ

เพื่อไปพูดคุยกับผู้เป็นแม่

อยู่กินกับนายพรมาสิบเอ็ดปี
ที่ผ่านมาสามีชอบหึงหวงไม่มีเหตุผล

ซึ่งเธอก็ย้ายไปอยู่กับสามีใหม่

ส่วนลูกทั้งสองคนตกลงว่าจะอยู่กับพ่อที่ชุมพร

ผู้เป็นแม่ถูกตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดีและสารพิพากษาจำคุก สาม ปี
จะพ้นโทษออกมาได้สองเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ปรากฏว่าเมื่อลูกสาวทราบว่าผู้เป็นแม่พ้นโทษออกมาจากเรือนจำแล้ว
ก็รีบมาหาที่บ้านที่ประจวบคลีขัน
ตอนแรกลูกสาวไม่กล้าบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของลูกสาว
บอกเพียงกับว่าบอกกับแม่เพียงว่าทะเลาะกับพ่อมาก็เลยหนีพ่อมาอยู่กับแม่

ผู้เป็นแม่บังเอิญไปเห็นข้อความ
ที่อดีตสามีของเธอหรือผู้เป็นพ่อของหญิงวัยยี่สิบปีเนี่ย
ส่งมาคุยกับลูกในลักษณะข่มขู่

แล้วก็พูดประมาณว่าเขียนข้อความมาประมาณว่า
กลับมาหาพ่อเถอะลูกพ่อผิดไปแล้ว
ไม่กลับมาใช่ไหมลูกอักกะตันยู
แล้วยังมีอีกนะถ้ามึงไม่กลับมาเดี๋ยวกูจะประจานมึงอย่างนี้

ผู้เป็นแม่ได้เห็นข้อความตรงนี้
ก็เลยเข้าใจได้ว่าพ่อกับลูกมีความสัมพันธ์กันผิดปกติแล้ว
จึงเก็บหลักฐานนาน
หลักฐานไว้นานกว่าสามเดือน
มั่นใจว่าจะเอาผิดได้จึงเข้าแจ้งความนะครับ
ส่วนประเด็นที่พ่ออ้างว่าลูกนั้นสมยอม
ผู้เป็นแม่ขอชี้แจงแทนลูกว่าไม่เป็นความจริงครับ
มันกล้ามากกล้าที่จะพูดแบบนี้
กล้าที่แบบไม่ได้มีจิตสำนึกขึ้นมาเลย
คือว่าอยากจะบอกว่าที่ว่าลูกต้องสมยอม

คือลูกตอนนั้นลูกเป็นคนที่ว่ารักเรียน
ต้องการที่จะไปทำรายงานบ้านเพื่อน
ต้องไปทำเป็นกลุ่ม
ถ้าจะไปคือต้องมีตรงข้อแลกเปลี่ยนตรงนี้
ลูกก็เลยยอมที่จะอยู่แต่บ้านไม่ให้ไปไหน
โทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้ทั้งที่เพื่อนทุกคนใช้
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรายังไปที่บ้าน

ปู่บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนที่ย่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนพาหลานสาวไปทำแท้งนั้น

แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางตัวผู้หญิงวัย ยี่สิบ ปีนะครับ
บอกว่าตอนที่ตั้งท้องก็รีบไปบอกย่า

ย่าก็เลยต้องพาหลานไปทำแท้ง
ครั้งแรกก็แล้วครั้งที่สองก็แล้วนะครับ

ก็คือพ่อของผู้หญิงวัยยี่สิบปี
ก็มาบังคับขู่เข็นข่มขู่ลูกสาวของตัวเอง

ทั้งที่ลูกสาวอยากจะอยู่กับย่าแท้

ว่าเรื่องนี้ย่าไม่ได้พาไปทำแท้ง

เขาก็รับสารภาพว่าพาลูกไปทำแท้งครั้งหนึ่ง

อันนี้ข้อมูลนี้ไม่ตรงกันกับที่ลูกให้ปากคำกับตำรวจ

ความคืบหน้าคดีตำรวจได้นำตัวผู้เสียหาย
ตรวจร่างกายเพิ่มเติมและสอบปากคำ
รวมทั้งได้เชิญย่าของเด็กมาสอบปากคำด้วยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาก็คือพ่อของเด็กเนี่ยนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
โดยวันนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อสารเวลา สิบนาฬิกานะครับ